คุณผู้ชมเหตุเศร้าค่ะ
น้องผู้ชายวัยสิบสองขวบพี่เบิร์ตไปกับเพื่อน

ปรากฏว่าต้นไม้ใหญ่ข้างสระล้มทับ

ไม่เพราะที่จับปลากันอยู่แล้วอยู่โซนนั้นหมดนะ
สองสามคนมาหลบอยู่ตรงนี้ไง

เด็กน้อยหาปลาอยู่บ่อปลาตั้งลุ่มนะครับ

แล้วน้องไปกับเพื่อนอีกสองคนสองคนหลบทัน

แล้วต้นใหญ่มันฟาดเข้าไปที่คอเลยอะดอม

นี่สระน้ำตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนกลางหมู่บ้าน
ห้วยซ่านตะบนห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายโมงเอง

เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเป็นอุปสรรคเลยค่ะ
กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้
ให้การช่วยเหลือได้ต้องใช้เวลา๑ชั่วโมง
แล้วระยะทางจากจุดที่กู้ภัยเขาอยู่เนี่ย
ขึ้นไปเนี่ยสักประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะ
แล้วเห็นลักษณะกายภาพเส้นทางไหม
ลำบากค่ะลำบากนะคะนี่เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามสุดชีวิตแล้วนะ
พอขึ้นไปถึงปุ๊บพยายามช่วยกันนำร่างของน้องที่ประสบเหตุ
ยังสวมใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยค่ะ
ออกมาจากกิ่งไม้ที่ล้มทับตรวจสอบตอนนั้นเลย

ทีนี้จากการสอบถามผู้ตายเนี่ยชื่อว่าน้องนัทภูมิแมวป่าอายุสิบสองปี
น้องเป็นนักเรียนชั้นปหกโรงเรียนต่อชดเทคนิคดุสิตนะคะ
แต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องเตือนด้วยนะ
เพราะฝนตกหลายพื้นที่ดินมันอุ้มน้ำไม่ไหว
แล้วรากต่างมันอาจจะไม่ได้ยึดเกาะแข็งแรงแบบเมื่อก่อนแล้วด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะคะ
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็พยานแวดล้อม
ก็บอกว่าจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ

ทางที่ดีให้ผู้ปกครองเตือนลูกหน่อย
ช่วงนี้ฝนยังเยอะอยู่แล้วก็ถ้าออกไปข้างนอก
มันจะเสี่ยงฟ้าผ่าหรือไม่ก็ต้นไม้ล้มมาแบบนี้นะฮะ